เทศบาลเมืองป่าตองที่นายกดูแลอยู่เนี่ย
เหมือนจะเป็นเคอร์ฟิลล์ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงในทางปฏิบัติเลย

ก็น่าจะแปลความอย่างนั้นได้นะคะ
เพียงแต่ว่าในช่วงเอ่
ตีห้าถึงสี่ทุ่มเนี่ยค่ะ
มันเป็นเคอร์ฟิลล์แบบยังคล้ายเหมือนขอความร่วมมือกันอยู่

อย่างเคร่งครัดว่าถ้าใครออกจากบ้านในช่วงเวลานี้
จะโดน ใช้บังคับตามกฎหมาย
จะปรับตามที่ข้อกฎหมายกำหนดค่ะ
คือถ้าสมมุติเราจะเอาพื้นที่ที่นายกดูแลอยู่เนี่ยนะคะ
เคอร์ฟิลล์บังคับเนี่ยก็คือเหมือนกันที่ประกาศออกมา

พอถัดมาชั่วโมงที่เหลือ
เป็นเข้ารักษณะขอความร่วมมือให้อยู่ในบ้าน
ในที่พักในห้องพัก แต่จะไม่มีสภาพบังคับถูกไหมคะ
คือสภาพบังคับมันก็มีนะคะ เพียงแต่ว่าเรายังไม่ไปเข้มใช้กฎหมายกัน
วันนี้คล้ายๆเหมือนกับว่า คนทั้งหมดอยู่ในพื้นที่ป่าตองอยู่แล้ว
เพราะฉะนั้นเป็นการขอความร่วมมือโดยเทศบาลเมืองป่าตองค่ะ
เพื่อที่จะให้เขาอยู่กับบ้านลดการแพร่เชื้อไปให้คนอื่นและลดการรับเชื้อจากคนอื่นมาค่ะ
ทีนี้เราก็ได้ขอความร่วมมือไปอย่างนั้นค่ะ
ก็ได้รับการปฏิบัติไประดับหนึ่งนะคะ
ทีนี้ในส่วนของคนที่ไม่ปฏิบัติ เดี๋ยวพอเรามีเจ้าหน้าที่เพียงพอ
เราก็จะมาเข้มกับคนที่ไม่ปฏิบัติ เพื่อที่จะต้องบังคับใช้กฎหมายกับคนเหล่านั้นเพิ่มขึ้นค่ะ
นายกคะในส่วนของเอาตัวประกาศที่ที่นายกต้องเป็นคนดูแลเนี่ยนะคะ
การขอความร่วมมือให้อยู่ในบ้านกันเนี่ยนะคะ
คำถามคือว่าที่มีตัวประกาศออกมาว่าถ้าแบบต้องการความช่วยเหลือเรื่องน้ำเรื่องอาหารเนี่ย
มีส่งให้วันละสามมื้อเนี่ยเอาจริงวิธีปฏิบัตินี่มันทำได้จริงเหรอคะ
ทำได้ค่ะทำได้ค่ะเอ่อเรียนคุณจอมขวัญอย่างนี้ค่ะ
ตอนนี้เทศบาลส่งอยู่ประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อย คนนะคะที่แจ้งความจำนงมาว่าขออาหารจากทางเทศบาล
เพื่อที่จะให้เขาอยู่กับบ้านไม่ออกไปไหนนะคะ หยุดการแพร่เชื้อ
เราแบ่งเป็นสองกลุ่มค่ะวิธีการส่งนะคะ คนที่อยู่ในภาวะเสี่ยงกับการติดเชื้อมากๆ ค่ะ
เช่น คนที่เราให้กักกันตัวเนื่องจากเป็นคนที่ทำงานอยู่ในซอยบางลาโดยตรง
หรือคนที่เกี่ยวเนื่องกับคนบางลา เช่นไปชอบไปเที่ยวบางลา หรือขับมอเตอร์ไซค์รับจ้าง
ขับตุ๊กตุ๊กขับแท็กซี่รับคนบางลาพวกนี้ค่ะเราเรียกว่ากลุ่มเสี่ยงโดยตรง
ซึ่งเหล่านี้เขาแจ้งเราเสร็จแล้วเราก็ไปส่งให้เขาที่บ้านเลยนะคะเพื่อไม่ให้เขาออกมา
เพ่นพ่านนะคะ ส่วนพี่น้องประชาชนทั่วไปค่ะที่อาจจะอยู่ใน กลุ่มเสี่ยงที่ห่างๆออกมาหน่อยนะคะ
พวกนี้พอมาขึ้นทะเบียนกับเทศบาลแล้วว่าเขาประสงค์จะกักตัวอยู่ในบ้านตามประกาศของเทศบาล ก็ประสงค์จะให้ทางเราส่งข้าว
เราก็จะให้เข้ามาขึ้นทะเบียนเสร็จเรามีจุดส่งข้าวอยู่ทั้งหมด สิบห้า จุดค่ะในพื้นที่ป่าตองนะคะ
เขาก็ระบุว่าเขาใกล้กับจุดไหนให้เขาออกมารับค่ะเราจะมีเวลาว่าอย่างสมมติเช้าเจ็ดโมงถึงแปดโมง
เที่ยง สิบเอ็ดโมงถึงเที่ยงวัน บ่ายช่วงเย็นก็ห้าโมงถึงหกโมงอย่างเงี้ยค่ะ เราจะกำหนดให้
แล้วเขาก็จะออกมารับตามจุดนั้นค่ะโดยเราจะมีวิธีการจัดการว่าให้เข้ามาทยอยกันมานะคะ
แล้วก็อยู่ห่างกันประมาณสองเมตรอย่างมาตรการที่ที่คุยกันไว้ค่ะ
แล้วก็เดี๋ยวหลังจากนี้ทางเทศบาลก็กำลังทำตู้ฆ่าเชื้ออยู่ค่ะ
ถ้าเราทำตู้ฆ่าเชื้อเสร็จ เราก็จะเอาตู้ฆ่าเชื้อไปตั้งตรงจุดรับอาหารทั้งหมด สิบห้า จุด
ทุกคนจะรับอาหารก็ผ่านตู้ฆ่าเชื้อกันก่อนค่ะ อันนี้ทำทำได้ค่ะคุณจอมขวัญค่ะ
ทีนี้ถามในรายละเอียดค่ะนายกคือคือเราไม่ได้ต้องส่งไปตามห้องตามบ้านไม่ใช่ใช่ไหมคะ
คือเราจะมีจุดกระจายตามพื้นที่ที่เราดูแลอยู่แล้วก็กำหนดเวลาแล้วมามารับกันอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ประเภทค่ะ ประเภททั่วไปที่ที่ความเสี่ยงที่จะมีเชื้ออยู่ในตัวน้อยเนี่ยถือว่าเป็นพี่น้องประชาชนในพื้นที่ทั่วไป
เรานัดให้เขามารับตามจุดที่ใกล้บ้านเขาที่เขาแจ้งความจำนง แต่คนที่เอ่อเขาเรียกอยู่ในข่ายกักกันว่าอย่างนั้นนะคะ
ที่เราดูว่าคนเหล่านี้มีโอกาสติดเชื้อมาก เราขอให้คุณอยู่ที่ห้องของคุณเลย
อันนี้เราไปส่งให้ถึงที่เลยไม่ให้เขาออกมาค่ะ
แล้วคนที่อยู่ในห้องเลยเนี่ยนะคะที่เราต้องไปส่งให้เขาเนี่ยคือต้องมาจากลงทะเบียนหรือว่ามาจากการคัดกรองแบบไหนคะนายก
เพราะว่าโดยพื้นที่แล้วเอาล่ะคือมันเป็นส่วนท้องถิ่นก็จริงแต่แต่พื้นที่มันก็กว้างขวางพอสมควรในการดูแลให้ทั่วถึงอะค่ะ
เราแจ้งเขาประกาศตอนแรกๆอะค่ะว่าใครที่อยู่ในซอยบางลาทำงานซอยบางลานะคะ คุณคือผู้เสี่ยงขั้นแรกเลยที่จะติดเชื้อโควิด
เพราะฉะนั้นเราขอให้คุณกักกันตัวเองอยู่กับห้องนะคะ อยู่กับบ้าน มีปัญหาอาหารให้โทรมาขอเราคนเหล่านี้ค่ะ กลุ่มนี้ค่ะเขาจะแจ้งความจำนงมากับเราตั้งแต่ตอนแรก
นายกเคยเคยเจอปัญหาบ้างไหมคะตั้งแต่ใช้ตัวประกาศมาแล้วอาจจะไม่ทั่วถึงมีคนมาบอกว่าไม่ยังไม่ได้เลยมีขัดตกบกพร่องเนี่ย ก็มีค่ะคุณจอม
บางคนเขาก็บอกไม่รู้จะไปรับตรงไหน ที่จริงเราก็มีประชาสัมพันธ์ตลอดนะคะ ทั้งใน เว็บไซต์ของเทศบาล หรือ Facebook Fanpage ของประชาสัมพันธ์เทศบาล
แล้วก็รถประชาสัมพันธ์เองเสียงตามสายก็ใช้ทุกทางที่จะประชาสัมพันธ์ว่าให้ทุกคนอยู่กับบ้านเพื่อหยุดการแพร่เชื้อ มีปัญหาอยากขออาหารให้แจ้งเทศบาลตามเบอร์หนึ่งสามสี่คือหลายเบอร์มากเลยนะคะ ก็ให้ทุกท่านโทรมาเพราะเราไม่ต้องการให้ท่านมาออลงทะเบียนที่เราที่เทศบาลนะคะ ให้โทรแจ้งมาทางโทรศัพท์เพื่อลงทะเบียน

มีสภาพบังคับ แต่การเตรียมพร้อมเพื่อจะส่งข้าวส่งน้ำเนี่ยคือมันเหมือนเคอร์ฟิวยี่สิบสี่ชั่วโมงแล้วแหละ คือก่อนจะใช้อะเตรียมอะไรกันกี่วันคะ ค่ะก็อย่างนี้ค่ะเราก็จะเห็นภาพว่าที่ภูเก็ตเนี่ยมีการติดเชื้อโควิดนะคะแล้วก็คนที่ติดเชื้อป่าตองบางลา
ป่าตองบางลาทั้งหมดเลย เพราะฉะนั้น ดิฉันก็มีโอกาสได้คุยกับ อืม
ทางสาธารณสุขจังหวัด แล้วก็คุณหมอที่อยู่ที่โรงพยาบาลป่าตองนะคะ
ก็พูดให้ฟังว่าตอนนี้คนที่เคยมาที่บางลาเนี่ยจะติดเชื้อมากนะคะ
เราก็จะต้องกันการติดเชื้อโดยการไปเอาเขาเหล่านั้นนะคะมากักกันนะคะ
ดิฉันก็ทำล็อตล็อตแรกอย่างที่เล่าให้คุณจอมขวัญฟัง แล้วเราก็ส่งข้าวส่งน้ำเขา
หลังจากนั้นทางคุณหมอก็คุยให้ดิฉันฟังอีกว่า
นายกมันไม่ใช่แค่นี้แล้วจบนะ เพราะคนที่มาซอยบางลาเนี่ย
ไม่ใช่คนแค่ทำงานบางลาอย่างเดียว คนที่ขับรถตุ๊กๆขับแท็กซี่ขับอะไรที่มาส่งแขกหรือมารับคนทำงานบางลาเนี่ยก็มีโอกาสติดเชื้อ
เพราะฉะนั้นคนเหล่านี้ค่ะเขาไม่ได้อยู่ที่ซอยบางลาคนเหล่านี้เขาอยู่เต็มพื้นที่ไปหมดในป่าตองและออกไปนอกป่าตองนะคะก็
ก็ต้องก็ต้องกันนะ ถ้าไม่กันเขาก็มีโอกาสแพร่เชื้อ ทีนี้พอดิฉันได้คำแนะนำอย่างนี้ดิฉันก็เอา
ก็แสดงว่าเราก็ต้องทำอีกชุดหนึ่งอีกนะคะ ก็เลยถ้างั้นทำไงล่ะ ก็เลยคิดว่างั้นก็ต้องขอความร่วมมือพี่น้องประชาชนให้เขาอยู่นิ่งกับที่ให้มากที่สุด
เพื่อว่าถ้าเขาติดเชื้อมาแล้วเขาจะไม่ไม่ไปแพร่ให้ใคร หรือถ้าเขายังไม่มีเชื้อเขาก็ไม่ต้องออกไปไหนเพื่อไปรับเชื้อมาเพิ่ม ก็น่าจะชะลอการแพร่เชื้อในพื้นที่ป่าตองได้
พอคิดอย่างนี้ค่ะก็เลยเป็นที่มาว่าเราจะทำยังไงนะคะก็เลยประกาศเลยนะคะก็ไปดูว่าในฐานะที่ทางนายกเทศมนตรีหรือนายกท้องถิ่นแต่ละแห่งเนี่ยค่ะก็จะมีหน้าที่อยู่แล้วในฐานะที่เขาประกาศเป็นโรคระบาดแล้วค่ะนายกท้องถิ่นก็เป็นผู้เจ้าพนักงานท้องถิ่นอยู่ด้วยที่จะมีหน้าที่ดูแลนะคะป้องกันการแพร่ระบาดของโรคอยู่แล้ว
ดิฉันก็เลยถือว่าตัวเองก็มีอำนาจหน้าที่ระดับหนึ่งงั้นก็ประกาศให้พี่น้องประชาชนเนี่ยได้อยู่กับที่นะคะแล้วมีปัญหาเราไปส่งข้าวส่งอาหารให้นะ คะแต่ว่าก็เข้าใจว่ามันหนักมันจะให้คนอยู่ร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่ได้แล้วถ้าเราใช้บังคับกฎหมายเข้มงวดเนี่ยอาจจะมีปัญหาได้ก็เป็อืมนเหมือนขอความร่วมมือไปก่อนนะคะ
ค่ะ ค่ะท่านที่บอกว่าอาหารน้ำสามมื้อเนี่ยนะคะบอกว่า หนึ่งพันเจ็ดร้อย คนคือนับเป็นคนไม่นับเป็นครัวเรือนใช่ไหมคะ นับเป็นคนค่ะเป็นเราส่งเป็นอาหารกล่องค่ะ ค่ะแล้วจริงๆจริงๆเป็นเอ่อถ้าเอาประชากรเอ๋ดิฉันต้องถามยังไงนะเวลาพูดถึงว่าดูแลในพื้นที่เทศบาลเนี่ยนะคะคือเรานับตาม ตามทะเบียนบ้าน ไม่ได้ สิเนอะ เพราะว่าต้องมีประชากร ที่มาทำงานไม่ได้สังกัดพื้นที่นี้ดูยังไงอะคะ เขา เขาจะ มาที่ เอ่อ

อยู่เนี่ยนะคะถ้าถ้าเอาตามที่แบบเป็นทะเบียนบ้านอยู่เลยเนี่ยจำนวนครัวเรือนหรือว่าจำนวนประชากรมีประมาณเท่าไหร่คะ เอ่อประชากรประมาณสองหมื่นค่ะเอ่อครัวเรือนก็ประมาณเกือบห้าพันครัวเรือนค่ะคุณจอมขวัญ อ๋อ